เจ๊บ้าบินคือแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรี
เป็นคนที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
ให้กับครูปรีชานะครับก็ถูกฟ้องเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนั้นที่มีการให้สัมภาษณ์ยืนยันอะไรกันเนี่ย
เจ๊บ้าบินบอกว่าขายให้ครูปีชาจริง๕ใบ๗๐๐บาท
มันก็เกินราคา ปกติห้าใบต้องสี่ร้อยใช่ไหมทีนี้ทางทนายตั้มทนายของฝั่งหมวดจรูน
เขาก็เลยไปฟ้องเอาไว้ยื่นฟ้องกับตำรวจเอาไว้นะครับว่า
มีความผิดฐานขายสลากเกินราคา ค่ะแต่ที่ฟ้องบอกว่าเป็นการขายให้หมวดจรูน

ครูปีชาแต่ทำไมสำนวนบอกว่า

เขาส่งเรื่องนี้ไปถึงอายการแล้ว

อายการจังหวัดกาญจนบุรี
ก็นัดเจ๊บ้าบินนะครับนางรัตนาพร
สุภาทิพย์แม่ค้าลอตเตอรี่ที่ตลาดเรสซิตี้จังหวัดกาญจนบุรี
ให้มาพบพนักงานอายการเพื่อรับฟังผลการพิจารณาสั่งคดีนะฮะ
ที่ไปขายสลากเกินราคาว่าจะส่งฟ้องศาลหรือไม่นะครับ
เจ๊บ้าบินก็มากับทนายความนะครับ
โดยเจ๊บ้าบินบอกว่าก็สบายใจขึ้นนะ
เพราะว่าก็ไปร้องขอความเป็นธรรมกับหลายหน่วยงาน
ส่วนตัวก็ยังคงไปขายลอตเตอรี่ตามจุดต่างตามปกติ
ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือว่ากังวลใจกับเรื่องที่ถูกแจ้งความข้อหาจำหน่าย
ลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ยืนยันมาโดยตลอดว่ายังไง
ตนก็คือคนที่ขายลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่๑
ห้าสามสามเจ็ดสองหกงวด๑พฤศจิกายนสองห้าหก
ให้กับครูปรีชาไม่ได้ขายให้กับหมวดจรูน
อย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางอายการจังหวัดกาญจนบุรี
ท่านก็แจ้งกับเจ๊บ้าบินว่าขอเลื่อนวันนัด
รับฟังผลการพิจารณาคดีออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะฮะ
เป็นปลายเดือนหน้าเลยเนื่องจาก
ยังพิจารณาสำนวนคดีไม่แล้วเสร็จ
ก็ไม่สามารถพิจารณาได้ว่าจะ
ส่งฟ้องไปยังศาลหรือว่าไม่ส่งฟ้องนะครับ

ให้มาฟังผลนู่นเลยครับยี่สิบเจ็ดเมษายนครับ